ไปดูความพร้อมในการเปิดตัวครับการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของไทยนะครับ
ตั้งแต่ไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสี่เลยครับ
ก่อนนี้ก็มีการแข่งเกมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสเปิดร่วมกับฟุตบอลอาชีพจริงๆไปเลยครับ
มาตรฐานเดียวกับฟุตบอลโลกอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกนะครับ
ส่วนไทยลีกสามไทยลีกสี่จะมีการเพิ่มโคต้านักเตะเยาวชนให้เพิ่มมากขึ้น
โดยในไทยลีกหนึ่งและสองปีนี้จะเปิดระดูการในวันศุกร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ส่วนไทยลีกสามและสี่จะเปิดวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับ